ก็มีความกล้าเหมือนกันกล้าในการที่จะทำการเกษตรเพราะอะไรบางคนกลัวไง
เดี๋ยวมันต้นไม้ตายเดี๋ยวลงทุน เยอะกลัวไปหมดเลยแต่ว่าเกษตรกรที่นี่เขาบอกงี้เออ ใช่
กล้าเลี้ยงกบค่ะแล้วกบก็นำรายได้มาให้เรามากมายเลย
บอกเลยอย่างนี้คุณผู้ชม เลี้ยงกบเนี่ยรายได้ดีนะ
แล้วก็เป็นที่นิยมด้วยเพราะฉะนั้นรีบไปที่บ้านผู้ใหญ่บรรลือพรมพะเนา
เป็นผู้ใหญ่บ้านหนองระเวียงหมู่สิบสองตะบนหนองระเวียงอำเภอเมืองจังหวัดนครราชศรีมา
ผู้ใหญ่บ้านเนี่ยได้ปรับเปลี่ยนที่นาจำนวนสิบไร่ ให้เป็นพื้นที่ไร่นาสวนผสม
เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยเจอปัญหาภัยแรงซ้ำซากค่ะโอ้ย
หมูข้าวแล้วก็เหี่ยวก็แห้งตายผลผลิตไม่ค่อยดี
ก็เลยเริ่มปรับเปลี่ยนค่ะโดยการขุดร่องน้ำ
ปลูกพืชและเลี้ยงสัตว์นานาชนิดซึ่งสัตว์หนึ่งในนั้นที่เลี้ยงก็คือ
ใช่แต่มันก็คงไม่ได้ฟ้าจัดหรอก
แต่มันจะมีความฟ้าเลยเป็นชื่อพันธุ์ของมัน
ผู้ใหญ่บรรลือบอกว่าทำการเลี้ยงเอาไว้ในร่องน้ำเนี่ยสองร่อง
แล้วก็แยกกบตัวผู้กบตัวเมียเอาไว้คนละรอกนะคะ
แต่ก็ยังคงมีพื้นที่บกให้มันขึ้นมา
ให้มันกระโดดเล่นมาเจอกันนะข้างละหนึ่งเมตร
จากนั้นก็เอาผ้ามุ้งมากั้นเอาไว้
เพื่อป้องกันไม่ให้กบกระโดดหนีไป
แล้วก็ป้องกันงูไม่ให้มากินกบด้วย
ส่วนการให้อาหารจะให้อาหารเม็ดสองเวลาคือเช้ากับเย็นเท่านั้น
สบายแล้วดูกบแต่ละตัวของเขา
วบอ้วนตัวใหญ่ นะดูดูเห็นตามาแล้วเนี่ย
เพราะว่าเห็นว่าตลาดมีความต้องการกบเยอะมาก
ถ้าใครกินอาหารป่าเนี่ยจะต้องมีเมนูกบแหละนะ
กบย่างกบทอดก็ว่าไป ถูกต้อง กบผัดเผ็ด
แล้วตอนนี้นะคะผู้ใหญ่บรรลือได้ผสมพันธ์กบ
จนมีลูกออสมากกว่าแสนตัวเอาไปเลี้ยงไว้ในบ่ออนุบาลค่ะ
รอให้ครบสี่สิบห้าวันแล้วเดี๋ยวไปปล่อยที่ร่องน้ำแห่งใหม่
รอให้เลี้ยงให้มันโตเต็มที่สักสี่เดือน
ก็พร้อมจับขายกิโลกรัมละเจ็ดสิบบาท
รวมแล้วขายได้หลายร้อยกิโลกรัม
ก็สร้างรายได้เยอะพอสมควร
ก็เป็นอีกหนึ่งอาชีพนะเห็นไหมว่ามันต้องกล้าไง ใช่
กล้าที่จะเสี่ยงทำอะไรที่เราไม่คุ้น
แล้วสุดท้ายผลลัพธ์เนี่ยอาจจะออกมาดีก็ได้
ใครสนใจลองติดต่อผู้ใหญ่บรรลือดูก็